ของมูเตลูกันบ้างดีกว่าเรื่องมูเตลูนะ
เอาจริงคุณผู้ชมค่ะไม่เชื่อแต่เราอย่าไปลบหลู่ค่ะ
อย่างสองนักแสดงนักบูอย่างคุณต้นสกระแล้วก็คุณบีเสถียรพงศ์เนี่ย
เขามาจากละครเรตติ้งปังมากจอมโจรดอกไม้ขาว
ละครเรื่องนี้มันต้องบุกป่าฝ่าดงใช่ไหม

ใช่แต่นอกเหนือจากความหล่อแล้ว

ยันกันผีเนี่ยต้องพกติดตัวเอาไปด้วยตลอด

เขาบอกว่ามันมีเจ้าที่เจ้าทางอะไรแบบนี้

ซึ่งคุณต้นเนี่ยเขาก็เชื่อว่าเออการไปไหว้พระทำบุญไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็ถือว่าเป็นพุทธคุณที่ช่วยให้ต้นแคล้วคลาด
เช่นเดียวกันกับหนุ่มเหนืออย่างต้นเสถียรพงศ์ค่ะ
ที่ก็นับถือทาเวสุวรรณ

เขากลัวผีคุณผู้ชมค่ะเขากลัว
ถึงขั้นที่ไปสักน้ำมันกันคุณใส่ไว้ที่แผ่นหลังกันเลยทีเดียวนะคะ
การศักดิ์ไว้แบบนี้มันก็ปังอยู่นะ
แต่จะปังยังไงลองไปฟังทั้งสองหนุ่มเขาเปิดใจกันหน่อยค่ะ
ก็มีพระมีไปขอพรไปลงณบ้าง
มียันต์มีหยังบ้างแบบโทรศัพท์หยังบ้าง
ครับแบบก็มีเชื่อเชื่อเชื่อเรื่องพวกนี้
พออยู่ในวงการนี้มันก็ต้องมูหน่อยเนาะ
ถ้าหากว่ามูมันก็แบบ มันคือที่พึ่งทางใจอะ
ที่เหนือครับมีอาจารย์ครับก็แบบลงยันอะไรอย่างนี้ครับ

โอ๊ยคนเมียงคนเหนียเขาต้องน่าจะอี้ก่ะ
หน้าตาดีอี้แหละคุณบีเสถียรพงศ์จำจื่อนี้เอาไว้เนอะ

จะอี้ จะอั้น เอ อ พอได้ก็เจ้า เออ